สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันใช่ไหม ที่หลายหลายคนก็ไม่ได้หยุด ใช่ค่ะ
จริงวันนี้หยุดไหมวันหยุดพี่แต่ออฟฟิศเอกชนไม่หยุด
เอกชนทำงานปกติ เนาะ ใช่เอกชนทำงานปกตินะคะ ก็บางคนอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวแล้ววันนี้นายกบอกขอออกมาเตือนหน่อยดีไหม
สำหรับบางคนที่เดินทางไปเที่ยวไปอะไรกันอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตเห็นคนรอบตัวป่วยกันเยอะไหมคะ
พี่อะรอบตัวป่วยหมดของพี่วัดไม่ได้ไงเพราะของพี่บ้านบ้านพี่เป็นบ้านปลอดภัย ครบทั้งหลัง
คือหมายถึงป่วยครบทั้งหลังแล้ว เลย ปลอดภัยใช่ไหมคะ จริงๆตอนนี้นอกจากโควิดแล้วไข้หวัดใหญ่คนเริ่มเป็นกันเยอะแล้วนะครบทั้ง หลัง
ใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอาจจะต้องแบบรีบไปฉีดกันหน่อยนะคะ คือนายกเนี่ยออกมาเตือนบอกว่าระวังอย่าเพิ่งกาดตกนะ
ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยพายุก็เข้าก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องของโควิดกันด้วย
แล้วก็หลบภูมิวัคซีนภูมิของคนที่เคยติดแล้วได้ง่ายเหมือนกัน
แต่นายกบอกว่าก็มีการสั่งการเตรียมความพร้อมทุกภาคส่วนแล้วนะคะ
ทั้งความสามารถศักยภาพเรื่องการรักษาเรื่องของเตียงเรื่องของยา
แล้วก็เวชพันธุ์ต่างก็เตรียมพร้อมเอาไว้ให้หมดแล้วล่ะ
แต่ก็อยากให้ประชาชนทุกคนดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน
สวมใส่หน้ากากอนามัยและฉีดวัคซีนเนี่ย
ก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่จะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้นะคะ
ส่วนวันนี้หมอยงค่ะหมอยงออกมาโพสต์เฟซบุ๊คค่อนข้างยาวเหมือนกัน
ยงบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรจำนวนผู้ป่วยเนี่ย
จะขึ้นถึงจุดสูงสุดหรือว่าจุดพีคสุดอะ
สิ้นเดือนนี้และตลอดเดือนสิงหาคมค่ะ
เขาก็บอกว่ามันจะไปทุเลาอะกัญญา

เพราะว่าเอาจริงถ้าสมมุติตามเหมือนหลักสถิติอะค่ะ

แล้วก็กราฟก็จะไปขึ้นสูงประมาณไปปลายเดือน

เหมือนถ้าสมมุติเรานับไทม์ไลน์คือมันจะติดเจ็ดวันถึงสิบสี่วัน

คือระลอกนี้หมอยงบอกว่านี่คือระลอกที่หกแล้ว

ไม่คือก็อย่างอย่างของคุณมันติดแล้วไง

ก็อาจจะเปิดได้ที่แบบแต่มันก็แบบมันก็ติดได้อีกไง

ถ้าเกิดยังไม่ติดก็อย่าเพิ่งไปติดดีกว่า
เขามีแบบทดสอบอยู่ตอนนี้ที่ของกระทรวงสาธารณสุขให้เข้า
ปรากฏว่าเราคิดว่าเราคนแก่เราน่าจะต้องติด
เราจะน่าจะมีโอกาสลองโควิดมากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นเด็กมีรองโควิดมากกว่าเราอีก
ก็ตอน ตอน ตอนไปดูบอลน่ะเหมือนไม่เหมือนกัน
อุ้ย เออ ที่แมนยูกับลิเวอร์พูลอะ เออ อืม
พี่ก็ใส่หน้ากากอย่างเงี้สองชั้น

คนส่วนหนึ่งเขาก็ ไม่ใส่กันแล้ว

คือเหมือนมีคนขึ้นหน้าหน้าเฟซบุ๊คหน้าฟีดอะไรอย่างนี้ว่า

คือทุกที่เราเราดูจากคน
แต่นี่หมายถึงว่าวันที่คนไปรวมกันเยอะในสถานที่อันนั้นน่ะ

แม้กระทั่งในออฟฟิศในในสำนักงานบริษัทใหญ่อย่างนี้

คือตอนนี้ที่หมอยงบอกให้เฝ้าระวังก็คือว่า

ไปจนถึงตลอดเดือนสิงหาเพราะมันคือช่วงเปิดเทอม

ทั้งมหาวิทยาลัยเอ่ยอะไรเอ่ยก็คือจะเปิดเทอมช่วงนั้นกันหมด
ยอดเนี่ยมันจะไปลดลงอีกทีก็คือหลังจากที่ปิดเทอมอีกรอบนึงนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ระมัดระวังกันอย่างเต็มที่

ถ้าเอาจำนวนผู้ป่วยให้คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยเขาบอกว่า
ผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์หรือน้อยกว่า
อัตราการเสียชีวิตจะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หรือไม่ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ติดเชื้อ
แต่ด้วยความที่ผู้ติดเชื้อจะเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นอัตราการเข้าโรงพยาบาลและอัตราการเสียชีวิตเนี่ย
มันจะเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าผู้ติดเชื้อมันจะมีเพิ่มขึ้นในช่วงระลอกที่หกนี้นะคะ
แล้วเขาบอกว่าก็ใกล้เคียงกับไข้หวัดใหญ่เหมือนกัน
ตอนนี้ไข้หวัดใหญ่คนเข้าโรงพยาบาลกันก็เยอะค่ะ
ส่วนผู้ป่วยเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้จะมีผู้ป่วยเป็นหลักหมื่นหรือว่าหลายหมื่น
แต่ก็จะมีคนที่เข้ารับการรักษาแล้วก็แจ้งยอดให้กระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่ประมาณ สองพัน คน
เสียชีวิตก็จะยืนอยู่ที่ประมาณยี่สิบคนนั่นแหละ
แต่ว่าหลักแล้วก็คืออย่างที่เรารู้กันค่ะบางคนเขาก็โฮมไอโซเลชั่นเลย
ก็ไม่ได้เข้าระบบอะไรแต่อย่างใดนะคะ
ยงก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังตัวดีที่สุดโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
คนตั้งท้องแล้วก็คนที่อายุมากกว่าหกสิบปีอันนี้ยังไงก็ต้องระมัดระวัง
ไปฉีดซะให้เต็มโดสแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีอย่าเข้าไปอยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยง
เพราะหมอยงบอกว่าหลังจากนี้ไม่ว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นทั้งเสียชีวิตติดเชื้อเข้าโรงพยาบาลอะไรก็ตาม
จะไม่มีการปิดเมืองไม่มีการปิดประเทศไม่มีการปิดโรงเรียนไม่ปิดอะไรอีกแล้ว

คโปร์เราดูเราเราดูหลักจากสิงคโปร์คือสิงคโปร์ถามว่าเชื้อมันแพร่แรงไหมแรงนะแต่ทุกอย่างปล่อย
เพราะเศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อไม่ได้ค่ะจริงเขาพูดเลยนะว่าเราก็อยู่ในยุคที่เศรษฐกิจมันก็มีความภาวะเงินเฟ้ออยู่เหมือนกันนะเพราะตอนนี้ค่าเงินบาทเราอ่อนตัวเยอะมาก
ทะลุไปสามสิบหกกว่า แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติค่าเงินบาทยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยวอีกสักสองเดือนเนี่ยเราจะเริ่มร้องไห้กันแล้ว เราจะเริ่มร้องไห้แม้กระทั่งอย่าลืมว่าก๊าซอะเราเพิ่งรู้ว่าก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยเราไม่สามารถเอามาใช้ได้เดี๋ยวค่าไฟฟ้าผันแปรก็จะขึ้นสิงหาคมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกให้คุณไปดูบิน ใช่ไหมคะ ใช่

คนเจ็ดจากเกื้อไทยเขาไปอยู่นู้นอยู่แล้วเจ็ดถ้าคุณธรรมนัสมาถ้าไม่มีการโยกย้ายอะไรอีกเท่ากับเราได้อีก๑๐กว่าเสียงคุณธรรมนัสกี่เสียง๑๓ป่ะคะแต่เราก็ไม่รู้ไอ้เก้าไกลจะมีงูเห่าอีกหรือเปล่าเออก็จริงแล้วคุณธรรมนัสนี่ฝ่ายค้านเขายังไงตอนนี้เขาประกาศว่าเขาเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวแล้
ท่านเสรีพิสุทธิ์ได้ไป ถูกคุณเสรีพิสุทธิ์กินแบบว่าทุก เขต ถล่มใช่ก็เออถูกต้องถล่มทลาย คุณทำให้ว่าเฮ้ย มันต้องกลับมาทบทวนอะ ถล่มทลาย อืม
เออเขาพูดอย่างนั้นจริง อืม เขาใช้คำว่าเราต้องกลับมาทบทวนเหมือนกันนะ ว่าเราจะอยู่กับใคร จนในที่สุดคุณธรรมนัสประกาศตู้มพร้อมร่วมงานกับฝ่ายค้าน
ถ้าคำว่าร่วมงานกับฝ่ายค้านหมายถึงอะไรคุณธรรมนัสก็พร้อมร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย คุณธรรมนัสก็พร้อมร่วมงานกับพรรคก้าว ไกล พร้อมร่วมงานกับวิปฝ่ายค้านทั้งหมดก้าว ไกลอืม
ซึ่งวันนี้คุณสุธินคลังแสงเนี่ยนะฮะเป็นสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าจะพูดจริงในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน
หรือวิบฝ่ายค้าเนี่ยเขาเปิดเผยถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
สสพะเยาเนี่ยประกาศถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลว่าเข้าใจนะว่าเขาอยู่กับรัฐบาลเขาคงไม่แฮปปี้ อาจจะด้วยกระแสเมื่อเขามาอยู่ตรงนี้เรายินดีต้อนรับ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเพื่อไทยก็ยินดีต้อนรับแล้วนะครับ
นี่ก็ถือว่าวิบฝ่ายค้านเลยแหละเขาพร้อมจะยินดีต้อนรับ
เราเปิดกว้างอยู่แล้วใครจะมาทำงานร่วมกับฝ่ายค้านก็มา
คนมาทำงานฝ่ายค้านไม่ได้มีบำเน็ตบำนานนะ
รู้ไว้ซะก่อนหรืออะไรจะได้นอกจากความชื่นชมจากประชาชน
ฉะนั้นร้อยเอกธรรมนัฐจะมาเป็นฝ่ายค้านอย่างไรเนี่ย
หรือจะเป็นอิสระนั้นตอนนี้ฝ่ายค้านคือพรรคเพื่อไทยวิ
พักเพื่อไทยเขายังไม่ได้คุยกับคุณธรรมนัฐอย่างชัดเจน
ทราบแต่ว่าเขาลาออกจากการเป็นพักร่วมรัฐบาลแล้ว
หากมีคนมาช่วยกันตรวจสอบถวงดุลนะฮะถือเป็นเรื่องที่ดี
คุณอนุทินคุณหลายคนเนี่ยก็ต้องทำการบ้านกันหมดเลย
คุณอนุทินคุณอะไรนะคุณจุรินคือรัฐมนตรีว่าการเกือบกระทรวงใหญ่หมดเลยเนาะ
ถูกต้องไหมแม้กระทั่งคุณประวิทย์สามปอโดนหมดเลยประยุทธ์ประวิทย์พี่ป๊อกคุณป๊อก อนุพงศ์สามปอโดนหมดเลย
แล้วก็พลเอกประยุทธ์ ใช่ พลเอกประยุทธ์สามปอโดนหมด ใช่ไหมฮะแล้วก็ครั้งเนี้ยเป็นการยกมือด้วยนะ
อันนี้แหละคือจุดไฮไลท์ที่น่าสนใจที่สุดคือเป็นการยกมือโหวตว่าเราจะไว้วางใจให้เขาดำรงตำแหน่งต่อไปหรือเปล่า
ซึ่งมันก็จะมีผลต่อว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลความเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ
เพราะหลังจากเสร็จศึกนี้ปุ๊บ นายกแปดปีต่ออีก นั่นแหละน่าสนใจกว่า
แต่ถามว่าพักฝ่ายค้านเขานัดหารือก็บอกว่าตอนนี้ยังยกเว้นแต่ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
ประสงค์จะร่วมกับหกพักเราถึงจะพูดคุยหารือกับร้อยเอกธรรมนัฐ
อยากเป็นพักฝ่ายค้านอิสระก็ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องคุยอันนี้เขาว่าอย่างนั้น
แต่จะประสานในเรื่องของควรที่เราควรจะประสานเท่านั้น
มิ้นจ๋าเราลองไปดูซิว่าอีกครั้งหนึ่งเวลายังเหลือเยอะเนี่ยนะครับ
รัฐมนตรีที่จะโดนอภิปรายครั้งนี้มีใครบ้างอย่างแรกเนี่ยพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีซึ่งครั้งนี้เขาบอกว่าเราจะใช้เวลาอภิปรายเนี่ยสี่วัน
ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะฮะแล้วก็วันที่สิบแปดก็จะมีการประชุมคอรมอนะ
แล้วก็มีการว่าสี่คืนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง นะฮะซึ่งคุณชวนน่าจะแบบคุณชวนตอนนี้ต้องพักรักษาตัว
ติดโควิดใช่ไหมคะ ติดโควิด นะแล้วก็ต้องดูว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นยังไงว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ครั้งเนี้ยอย่างที่บอกสิบเก้าถึงยี่สิบสองเราน่าจับตามองนะดูรายชื่อไหมคะดูรายชื่อสักนิดหนึ่ง
คือฝ่ายค้านเนี่ยเขาใช้ชื่อยุทธการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้ายว่ายุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้าน
นั่นไง หัวสอยนั่งร้าน ซึ่งเขาจะเน้นเน้นไปที่การอภิปรายหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคที่เป็นแกนนำซีกรัฐบาลเป็นหลัก
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ถูกต้องและรัฐบาลสิบคนที่เหลือเนี่ยนะคะ
มาจากพักพลังประชารัฐหกคนนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะพลเอกประยุทธ์ไปแล้วเนาะ

เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดนายกอีกหนึ่งคน
เขาก็จะดูว่าเอาละคุณสุชาติชมกลิ่นครั้งนี้
จะเป็นยังไงเพราะจะมีการอภิปรายไม่วางใจรัฐบาล
อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามอง
คุณชัยวุฒิใช่คุณชัยวุฒิเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
อันนี้ก็น่าจับตามองว่าคุณชัยวุฒิตอนนี้
จะอภิปรายแล้วจะได้ความไว้วางใจหรือเปล่า
อีกคนคือคุณสันติพร้อมพัฒน์รมช รมชคลัง
เราไปที่ภูมิใจไทยซะหน่อย
เบอร์หนึ่งเลยก็คือคุณอนุทิน

คุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยนะฮะ

คนที่สองคือคุณศักดิ์สยามชิดชอบ

นั่นไงเขาบอกว่าเน้นหัวหน้าแกนนำเลขา

ประชาธิปัตย์คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์

ทุกกระทรวงโดนหมด คุณสุชาติไม่เกี่ยวไม่ไม่เคยได้เป็น ทุกกระทรวง

จันทร์นะวันจันทร์ใครจะได้เสื้อหรือซีฟลิป นะโอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ไม่มีแฟนเขาบอกเขาไม่มีเวลาแม้กระทั่งนอนตรงนี้ยังไม่มีเวลาเลย ใช่
มดดำก็เลยบอกว่า ป้องนวัดเนี่ยบอกบอกว่าอะไรนะ ป้องมันเคยบอก
มันคนเราถ้าสมมุติแบบว่าเอาเวลาไปออกกำลังกายเยอะหรืออะไรอย่างนี้
มันจะไม่มีเวลาเหงา อ่าคือถ้าเกิดมีเวลาเหงาก็แสดงว่าเหมือนกับ
อยากจะมีแฟนเพราะมันเหงาแต่นี่คือไม่มีเวลาเหงาอืมอ่า
แต่เวลาแม่ก็เห็นไม่มีเวลาเหงาแต่แม่ก็มีแฟนนะ
ฉันไม่เคยมีฉันก็ออกกำลังกายฉันทำอะไรไป
ถ้าสมมุติคนเรามันไม่มีเหงามันไม่ต้องมีแฟน ของคุณ นี่ของคุณนี่เป็นเงินใช่ไหม
ที่คือทำงานมีเงินมันมีความสุข
ออกไปทำงานเยอะจะได้ไม่ฟุ้ง
งอค่ะ เหงากับเงิน ฮะ เหงากับเงินนี่เขาเงิน

แต่แค่ใครจะตายเร็วตายช้า
แล้วก็ตายไปมีคนไปงานหรือเปล่าอันนั้นสำคัญ
อ่านข่าวช้างอย่างเงี้เหมือนช้างช่วยชีวิตช้างอุ้ยน่าสงสารมากนะ
ไม่กี่เดือนไงตกท่อนะ แล้วแม่

เนี่ยนะฮะก็คือเป็นช้างนะครับคือเรื่องนี้ไปเกิดขึ้นที่ประจีน นะฮะ
ใช่ไหม ปราจีนเนาะ อ่าแถวแถวเขาใหญ่เนี่ยนะครับ ตรงเขตเขาใหญ่
ก็คือลูกช้างเนี่ยอยู่ในหลุมนะแม่ช้างเนี่ยก็ดุมากเพราะเขาห่วงลูก
ทีนี้หมอก็พยายามช่วยนะชื่อหมอโบนะเป็นสัตวแพทย์นะครับประจำส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีเนี่ยนะครับ ก็นี่หมอนะก็เตรียมปืนยาสลบเอาไว้เพื่อยิงแม่เพราะว่าถามอะไร
คือต้องวางยาแม่เพราะแม่เขาดุมากขนาดขึ้นรถไปขับไปใกล้แม่เห็นแม่วิ่งจะทลายรถ
เออเดี๋ยวลงมีภาพไหม เพราะลูกเขายังอันตรายอยู่ใช่ไหม
ลูกเขายังตกอยู่ในนั้นอยู่ไงเขาก็ไม่อยากให้ใครเข้าไปใกล้ลูกเขา
อ่านี่นี่นี่เขาถอยไปแล้วเนี่ยเนี่ยเขาถอยไปนะ
เนี่ยเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาอย่านะอย่านะ
ก็เหมือนแสดง มาแล้วมาแล้ว วิ่งวิ่งไปหนี นี่
คือใครเข้าไปใกล้เขาจะ วิ่งไง เนี่ยเขาร้องนะเขาไม่ให้เข้าไปใกล้ลูกเขา
รถก็ต้องวิ่งคนก็ต้องวิ่งช้างก็วิ่ง ก็เลยต้องยิงยาสลบ
เออคือคือที่ถอยไปเนี่ยคือเขาไปยิงยา เอ อืม
เพราะแม่เขาแบบเหมือนอารวาสคืออารมณ์เสียแบบคือทำยังไง
จะช่วยลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายนะครับก็หมอก็สามารถยิงได้
แล้วแม่เนี่ยไปสลบหน้าปากท่อที่ลูกเนี่ยตกลงไปพอดี
แล้วหน้าทิ้มลงไปข้างในดีไม่ได้ไปทับลูกนะฮะสุดท้ายเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามช่วยกันเอาแม่เนี่ยขึ้นมาจากปากบ่อก่อน

ต้องเอาแม่เนี่ยขึ้นมาแล้วมานอนอยู่ข้างข้างหลังจากนั้นนะฮะ
ก็คือใช้รถตักเนี่ยนะครับทลายดินแล้วก็ตักดินเนี่ย
ให้เหมือนกับเป็นขั้นบันไดเพื่อให้ลูกช้างเนี่ยเขาเดินขึ้นมา
อันนี้ดูตอนที่ช่วยนะ แล้วลูกช้างน่ารักมากเลยนะ
เขาก็รักแม่เขามากเลย แล้วแม่ก็รักลูกสุดๆเนี่ยดู
เอาลูกออกก่อน แต่เขาบอกว่าขนาดโดนปืนยาสลบก็ยังมีสติ
แต่ว่าเหมือนพยายามแบบ เธออ่านข่าวอย่างนี้เธอก็ดูน่ารักดีเนาะ เขาพยายามช่วย
เนี่ยเขาเอาขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ยระหว่างนี้เนี่ย
แล้วแล้วลูกเห็นไหมลูกพยายามจะหาแม่ลูกพยายามจะหาแม่
ขึ้นไม่ได้ สุดท้ายเดี๋ยวดูวิธีที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาช่วยนะเป็นบุญกุศลของเจ้าหน้าที่เนี่ย มันสูงอะเนาะ อืม
อันนี้คือปรากฏว่าในระหว่างนี้คือหัวใจแม่เขาหยุดเต้นเพราะเขาช็อก
หัวใจเขาหยุดเต้นหมอโบก็ต้องช่วยเหรอฮะเนี่ยปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจกระแทกกันก็ต้องบางคนต้องขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนตัวเพราะตัวเขาใหญ่ไง
ไปยืนแล้วก็กระโดดกระทืบกระทืบลงไปเพื่อเหมือนกับกระตุ้นหัวใจให้ให้ให้ฟื้น
ในระหว่างที่กำลังช่วยช้างอยู่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยลูกช้างด้วย
ทำคู่ขนานกันไปเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับดูสิฮะ
เรียกแม่ตื่นแม่ตื่นแม่อะไรอย่างนี้น่าจะเรียกอย่างนั้นนะ
คุณต้องฝึกอ่านข่าวที่มันซอฟต์อย่างนี้บ้างนะ
แล้วเดี๋ยวดูเขาช่วยนี่นี่เห็นไหมเขาก็พยายามแบบทลายเอาคันดินมา
เนี่ยแล้วปีนมาได้แล้วมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ
ขึ้นเสร็จปุ๊บวิ่งไปหาแม่แล้วเชื่อไหมพอไปอยู่ตรงแม่นี่นะ
แม่ลุกเลย เดี๋ยวดู เดี๋ยวปั๊มก่อนปั๊มก่อนอะขึ้นไปเหยียบกัน
กระโดดกระโดดกระโดดแป๊บนึงเนี่ยลูกมาอยู่แล้วลูกมากระซิบข้างหูแม่
บอกแม่ตื่นได้แล้วแม่ แม่ตื่นแม่ตื่นอะมาให้ไม่จับอะจับซะ
จับแล้วโดดโดดโดดโดดโดดกระทืบกระทืบไปเนี่ยปั๊มหัวใจนะ
เนี่ยลูกก็ไปกระซิบนะ บอกแม่ตื่นอะตื่นแล้วเห็นไหม
วิ่ง ต้องวิ่งสิต้องวิ่งไง ต้องวิ่งไง เจ้า หน้าที่ก็ต้อง วิ่งไงวิ่งเอา ชีวิตรอด
นี่เห็นไหมดูลูกดิลูกเห็นไหม อืม เขาก็อยู่กับแม่
เนี่ยนะครับ อ่า นี่คือหมอโบเองเนี่ยก็
เป็นคุณหมอที่มาช่วยนะฮะ คือหมอ พยายามปั๊มหัวใจแม่ช้างนะครับ

แต่จริงแล้วเนี่ยช้างตัวใหญ่มาก

เพราะช่องอกช้างมันกว้างแล้วก็ลึกลงไปมากนะฮะ

เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด

เนี่ยฮะ อ่า คือไปกระตุกให้ช่องอกเนี่ยมันกระเพื่อม
มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง

ไปหาแม่แล้วไปดูดนมแม่ ไปดูดนมแม่มันเหมือน อืม

อ๋อเขาไปดูดนมแม่ เออเขารักแม่
เขามากเนี่ยไปกระดูดไปดูดนมแม่เหมือนกับ
เป็นการกระตุ้นแม่แม่ก็เลยลุกขึ้นมาคือมัน
เป็นเหมือนกับธรรมชาติอะ เนี่ยนะฮะ พอเขาฟื้น ค่ะ

ก็กระจายคนละทิศกระทาง เพราะกลัวเนาะ
เพราะช้างก็จะดุแล้วก็ห่วงลูกมาก
เห็นบอกหมอโบร้องไห้เลยนะคะ หมอก็ร้องไห้แล้วก็มองหลังจากนั้น
สองสองคนสองคนพ่อแม่ไอ้สองคนแม่ลูก
สองตัวเขาเรียกอะไรสองตัว สองตัวแม่ลูก ก็เดินเข้าป่าไป

กันเยอะที่สุดเลยเนอะ เนี่ยหมอโบหมอโบ
ร้องไห้ไหม ขอฟังเสียงหมอโบสัก
เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด
มีความสุขนะดูข่าวไม่ดูจิตใจอ่อนโยนนะแม่

ฉันเอออ่านข่าวอย่างนี้บ้างดูซอฟต์ดู
แบบ ละมุน เป็นคน soft อยู่แล้วผมเป็นคน soft เรา
ไปดูที่การ เลขแม่ช้าง

ก็ช้างนะเออแต่คุณช้างรากนะ ไม่พี่มดสคริปต์มัน
ปิดไม่มิดเมื่อกี้ เออ คุณนี่นะคุณนี่
แม่กระชาพานะ คุณต้องราก
ต้องรากซุงหน่อยนะ ทำไม่ได้แล้ว นี่

เป๋าตังค์หลายหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยตอนนี้มัน
ใครบอกว่าเอามาขายต่อไม่ได้ เพราะซื้อ ค่ะ
แปดสิบไปขายร้อยหนึ่งเยอะอยู่ ตอนเนี้ยเยอะ อ๋อเหรอคะ
คือคนก็บอกไหนการแก้ปัญหาคือ
ตอนนี้เขาประกาศอย่างเป็นทางการเลย
นะฮะว่าถ้าเขาจับได้ว่าการซื้อ

ไปขายต่อเนี่ยมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทคือ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมีการแชร์ข้อมูลเรื่องกฎ

ดีกว่าในแอปเป๋าตังก็แอบมีเลขชุด
เหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมันหลาย
เป็นหลายหลายล้านใบอะถูกต้องไหมแล้ว
ก็นำมาขายต่อเกินราคาเนี่ยตอนนี้เขา
ประกาศออกมาแล้วว่าถ้าสมมุติคุณไปเอาจากแอป
เป๋าตังเลขเหล่านี้ในแอปเป๋าตังมาแล้ว
ไปขายปรับเกินราคาปรับไม่เกินหนึ่งหมื่น
บาทนะฮะแล้วก็ต่อมาเนี่ยทางศูนย์

พบว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ย เป็นข้อมูล

โดยการนำสลากเนี่ยไป
เสนอขายสิทธิ์ต่อให้คนอื่นใบหนึ่งเนี่ยเราซื้อ
จากแอปเป่าตังค์เนี่ยแปดสิบบาท นะฮะแต่ถ้าใครเอา ค่ะ
ไปขายเกินกว่าแปดสิบบาทถือว่า
เป็นความผิดตามกฎหมายนะฮะในฐานขายหรือ

เกินกว่าราคาที่กำหนดในสลากตามพร

สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย นอกจากนี้สำนักงานสลาก
กินแบ่งรัฐบาลเขายังมีระบบเขามีระบบ
ที่สามารถตรวจสอบได้ว่าสลากใบนั้นใครเป็นคนซื้อ
ไป เหรอคะมันต้องมีเข้ารหัสไอ้เลขประจำตัวอะไรอย่างงี้ป่ะคะ เพราะว่าเวลาที่ซื้อ

ข้อมูลก่อนถูกต้องไหม น่ะเขาบอกอย่าลืม อืม
นะว่าเขามีรหัสนะว่าใครเป็นคนซื้อไปใคร
เป็นเจ้าของหากถ้าคุณเอาไปขายต่อเนี่ย
หรือขายเกินราคาเนี่ยก็จะ
นินการแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เพื่อเปรียบเทียบปรับ
ต่อไปหากประชาชนมีคำถามสงสัยนะฮะ
ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
เว็บ ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ
คุณสามารถโทรเบอร์นี่สวยมากเลยศูนย์สองห้าสองแปดเก้าเก้าเก้าเก้าเก้า อ๋อ
เกินไปเบอร์หนึ่ง เกินไปเบอร์หนึ่ง นะ ขณะ
เดียวกันบรรยากาศของตอนเนี้ยมันเออ
ที่อย่างเงี้ยนะสารแหน่จับนับ นับ ไวมากเลยอะ

อุ๊ยคุณจะโดน ข่าวนะวันนี้เป็นข่าวนะ

พูดคำนี้ ลงพาดหัวว่าหนุ่มเตือน
มดดำห้ามพูดคำนี้ระวังโดนฟ้องว่า
ทุกเพจข่าวเลยวันนี้ลง
ไม่ใช่โดนโดนแล้วเขาโดนไปแล้วเขาโดน
ฟ้องกับคำจากคำนี้ แล้วก็ไป จริง

ว่าอมหิตค่ะหนูไม่เข้าใจคุณแม่

เอาภาพประกอบจากหอแต๋วแตกมาประกอบ
จริงเหรอ จริงป่ะเนี่ย
นี่เห็นไหมอย่าพูดเดี๋ยวโดนเนี่ย

อ๋อรูปหนุ่มน่ะ รูปหนุ่ม ไหนรูปใคร อ้าวแล้ว แม่กับพี่หนุ่มนี่ไง

เนาะหนุ่มเนาะ ไหนดู ไม่หนุ่มเธออย่า

เป็นของที่คู่กับเธอโอ้ยอุ้มหนุ่มอุบัติ
อุบาทอุบาทลูกอุบาทชาติชั่วมากเลยเธอ
แล้วใครเอาไปลงวะเนี่ย นิว นิวสิบแปด
เอาอีกแล้ว อย่าพาดพิงเขานะ เอาแล้วไป

กุ้งล่ะ อุ้ยไม่ใช่โฆษณามันเด้งขึ้นมาอันเนี้ย
อ๋อ หนุ่มรูปอุบาทจังเลยอะ

ก็สวยดีออกทำไมอะสวยนะ

พี่หนุ่มเหรอคะ อุ้ยอุ้ยไปไหนแล้ววะนี่คือ เออ
พี่หนุ่มเหรอใช่รูปพี่หนุ่มก็จะใครก็มดดำก็เป็นคน
พาไปอะอ๋อหนุ่มไม่ใช่สมัยก่อนเธอ

กับฉันแล้วฉันต้องไปถ่ายหนังพจน์อานนท์เธอ

แบบว่าไม่มีเธอเหงา เหงาอะไร อยากจะ

คำว่าอมหิตตรงไหน คน
มาลงอะ ไม่แต่ว่ารูปเนี้ยคือ

ยังสวยนะเอาจริงไม่ใช่คือ
ไม่ไม่ไม่คุณสวยจริงจริงจริง
แล้วจะถือทำไมนานไอ้บ้า ไม่แต่พี่หนุ่มอะคือ
หนุ่มไม่ออกว่านั่นคือพี่หนุ่มมันไม่เหมือนพี่หนุ่มเลย อะ คือเมื่อ ก่อนนางเหงา

หนังพจน์อานนท์นางก็ไปเล่นด้วย คืออ๋อ

ซะอย่างนั้นอะ ไม่ได้อยากไปเล่นเลยสาบานเลยมดดำ
เป็นคนชวนไปแล้วพอไปถึงเนี่ยนะมิ้น
พี่เล่าให้ฟัง ไปถ่ายที่สุสานเนอะ อีพี่หนุ่มเนี่ย

ชิญแป๊บเดียวพี่ก็ไป ไปถึงเสร็จ
ปุ๊บพี่ก็ไม่รู้หรอกให้พี่เล่นเป็นตัวอะไร ก็เหมือนกัน
ปุ๊บมันก็พาพี่ก็ไปแล้วไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้
ปาล์ม ไม่ที่ตัวอ้วนๆอะที่ตายไปแล้วอะ ที่แต่งหน้า

เนี้ย แล้วพี่ก็ตัดสินใจเล่น ทำยังไงได้ ถึงตรงนั้นแล้วอะทำไงได้

จะไล่ทีมงานออกอ้าว
พจน์อานนท์อะสุดเลยอะ
ไปด่านะเดี๋ยวเขาด่า อย่าพาดพิงเขานะ ให้ดูให้
พี่ดิแต่งหน้าอย่างนั้นน่ะ เออ

เพราะว่าหลานฉันอายุสิบแปดใช่ไหมเปิด

ไปทำอะไรอะ ลุงมันรับพี่มดดำตอบหลาน ไม่คือ

มายูเห็นแล้วเรียกเจ้ จริง แล้ว
แบบว่าคำถามเดียวที่แบบว่า เหมือน เจ๊หนุ่ม
พ่อกลับบ้านเรียกพ่อว่าเจ๊
มือนหลานกระโดดถีบหน้ามากเลยอะหลานถามลุง

ภาคที่สาม หอแต๋วแตกแหวกแหกชี ภาคสาม
เอาลอตเตอรี่ต่อไหมอ่าค่ะซึ่งวัน
นี้เราขอให้ทุกคนถ้ามีโอกาสช่วย

หน่อยนะฮะช่วยกันสักนิดนึงซึ่ง

ยงใหม่ลำพูนเขาเปิดเผยว่าเลขเด็ดที่ถูกซื้อ
ไปเกลี้ยงจริงเนี่ยคือเจ็ดสองแปด เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ด
เจ็ดศูนย์เก้าห้าแล้วก็หกห้าเขาว่าอย่างนั้น ซึ่งเอา
เอาล่ะเขาก็ต้องสู้กับคนที่ซื้อ
จากสลากดิจิทัล แล้วเหนื่อยก็ต้องเหนื่อย

แผงเขาว่าอย่างงั้นซึ่งอีกคนนึง
เจ้าแม่คำนวณหวยโหน

อุ้ยใครอะอะไรอะเขาคือใครอะ เขาเป็นดังมากนะที่เชียงใหม่คนนี้ดังมาก
เขาจะคล้ายเหมือนอารมณ์แบบแม่น้ำหนึ่งอะ อืม
เป็นแม่น้ำหนึ่งภาคเหนือไง เขาบอกงวด
เนี้ยเก้าเก้าห้าห้าห้าเก้าแปดห้าห้าหกหกแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
มีโอกาสเพราะเลขคู่วันคือเจ็ดเลขคู่มิตรคือ
แปดเก้าถ้าซื้อหมดก็จะไม่มีเงินกินข้าว
เอาพูดถูกค่ะ ใช่ไหมล่ะ
ถ้าซื้อหมดในยุคไก่โลละร้อย
กว่าบาทไข่โลละห้าบาทหมูโลละเกือบสองร้อยห้าสิบถูก
ต้องแบบถ้าซื้อหมดก็ไม่มีเงินกินข้าว เนาะ อืม เพิ่งไปซื้อ
ผงมาเองฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ ช่วยเขาเถอะ
ต้องช่วยเขาพี่ก็ซื้อตรงนี้ เออเก้าเก้าห้าห้าเก้า ใบละร้อย
เป็นช้างหนึ่งเก้าครับค่ะคุณมดดำ
เลขเก้าใช่ไหม เก้าถ้าช้างก็เป็นหนึ่งเก้า
ไม่รู้ทำไมถึงเป็นหนึ่งเก้าช้างอะเออ

ฝากถาม ทำไมช้างถึง คุณทิพรัตน์ค่ะ

ด็กอายุเท่าไหร่สองสองขวบสองเดือน สอง สองเดือน
เดือนใช่ไหม สองเดือน อ๋อต้องเอาอายุเหรอ
อนแล้วมาสองตัว อ๋อ อุ้ยสองสอง

ออกวันอาทิตย์เนี่ย เลขเบิ้ล เลขเบิ้ลใช่ไหมฮะ
วันเสาร์เขาบอกวันเสาร์เลขเบิ้ล เลขเบิ้ล อ้าวที่ซื้อ
มาก็ไม่ถูกแล้วสิตอนเนี้ยสองสองหรือไม่
ก็สองแปดหรือไม่ก็สองสี่ แต่ถ้าสมมุติเรา
เราเราใบ้แล้วถูกทุกงวดอะเราคงรวย

โดนเขาเล่นงานอีกนะเนี่ย ฮะ อ้าวทำไม

จัดหนังที่

ดีกว่านะคะ ล็อก ล็อก ล็อก พากูสวยเป็นรอบหนึ่งแล้วเนี่ยอี

นั้นนะ ล็อกนะ โรเล็ก โรเล็ก โคโค่ชาแนลเนาะ
โคโก้ชาแนลเนาะ ใส่สองมือเลยเหรอ ล็อกกันสองมือ

มาหรือเปล่าไงฉันถามไงเธอ

โคโคชาแนลโอ๊ยหนูรอดแล้วแม่
เรื่องหนังกลางแปลงกันหน่อยอย่างที่รู้ว่าตอนนี้กรุง

ออกมาว่าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
จะไปจัดที่หัวลำโพง
สถานีกรุงเทพแต่ว่าเรื่องนี้ผู้อำนวยการศูนย์
ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทย
เขาออกมาบอกว่าการรถไฟไม่ได้อนุญาต

มองว่าคือสถานที่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย

เขาบอกขอคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวก
วกของประชาชนที่จะมาใช้บริการ

เขาย้ายกันยัง เขายังวิ่งอยู่ ยังวิ่ง ยังยังวิ่งอยู่ค่ะ ยังมีวิ่งอยู่ค่ะ อืม
เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปจัดที่พื้น
เปิดโล่งแจ้งน่าจะดีกว่าสถานีกรุงเทพหรือหัวลำ
พงศ์เนี่ยไม่เหมาะหรอกที่จะจัดอีเวนต์นี้คือเอา
ง่ายก็คือไม่อนุญาตให้จัดอะซึ่งวัน
ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถ้าตามที่กทม.
ออกมาแถลงเนี่ยแพลนของกรุง
พกลางแปลงที่หัวลำโพงจะเป็นเรื่อง
คู่กรรมล่าสุดหลังจากที่ทางรฟ

ออกมาประกาศยกเลิกการฉายหนังกรุงเทพกลางแปลง
รื่องคู่กรรมเหมือนกันแต่ก็บอกว่าถ้ามีการเปลี่ยน
แปลงตารางการฉายหนังเพิ่มเติมเดี๋ยวกรุงเทพ
มหานครจะรีบแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะซึ่ง
เอาของสัปดาห์นี้นะคะตั้งแต่สิบสี่ สิบห้า
หก กรกฎาคมจะมีการจัดฉายหนังกลางแปลง
สองที่ด้วยกันนะคะที่แรกคือศูนย์เยาวชนคลองเตย
ที่เขตคลองเตยค่ะวันที่สิบสี่จะเป็นเรื่อง
Triple R ที่เป็นหนังอินเดียค่ะที่
เป็นแบบแอคชั่นดราม่าที่เขาฮิตกัน
มันมากเลยใช่เรื่องนี้มันมากเลยหนุกมากเลย คือ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักปฏิวัติสองคนที่ต่อสู้

ของเขา เออชื่อเรื่อง โคตรหนุกเลย
Triple R ภารกิจ Triple R ภาษาไทยชื่อนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ Netflix ก็มีใช่
ใช่หนุกมากหนุกมาก ปล่อยเสือปล่อยอะไรเต็ม

วันที่สิบห้าศูนย์เยาวชนคลองเตยจะเป็นเรื่อง

เป็นหนังไทยก็เป็นแบบรอมคอมอันนี้ก็สนุก
ใช่ย้อนยุคย้อนวัย
ใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ที่ถือแบบถือทา
สุปกรณ์ใช่ใช่ใช่ แล้ววันที่สิบหกจะเป็นเรื่อง

อันนี้ บุญชูสรุ สระอูยาวๆไม่ใช่ อันนี้บุญชู
คุณชมพู่น่ารักอันนี้สามเรื่องนี้
ที่ศูนย์เยาวชนคลองเตยนะคะ อยากดูเรื่องนี้ ส่วน
ที่สวนรถไฟเขตจตุจักรวันที่สิบสี่ฉายโฟคิง สิบสี่ฉายโฟ เออโฟคิง
Kings นะคะ สิบห้า ฉาย Portrait of a Lady
On Fire เรื่องนี้เป็นหนังพีเรียดคือหนังย้อนยุค

ยุคที่ตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงเอ่อผู้ชายยัง
เป็นใหญ่อยู่โลกยังหมุนรอบผู้ชายผู้หญิงก็ถูกกดดันเรื่อง
แต่งงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะ

ด้วยเขาได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยใช่ใช่ใช่ไหม
ภาษาไทยคือชื่อนี้ คือพี่หนุ่มดูหนังเยอะ
อ่านจากข้างหลัง อ่านจากข้างหลัง แต่ว่าหนังเรื่องนี้
เขาบอกว่าเป็นหนังที่ดีมากอันนี้ที่ฟังรีวิว
มาแล้วเขาบอกว่าได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
คานปีหกสองด้วยส่วนวันที่สิบ

สวรรค์มืดอันนี้เป็นหนังเพลงแนว
ตลกดราม่านำแสดงโดยคุณสุเทพ
วงกำแหงกับคุณสืบเนื่องกันภัยรู้สึกว่าจะ

โบราณนะ โบราณอ่าใช่เป็นหนังเก่านิดนึง

มดดำหน้าเล่น หนังปี เป็นยังไงสวรรค์มืด

หอแต๋วแตกไหวชิ อย่าเอาไปนะเธอ

บอกอาจารย์หน่อยบอกอาจารย์อาจารย์อะไรก็ได้นะ

อย่าเอาไปออกนะ เออ เอออายเขา

โอ้ย เอาอีหนุ่มพูดเขายิ่งเอา
ออกอีบ้า ก็เมื่อกี้พูดเอง พูด
ก่อนมดดำพูดก่อน อ๋อคุณหนุ่มทำงานเยอะ

มันเร็วไปมันดีไปอืม

สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะ ไม่คุณไปพูดอย่าง

กรรมลูกกรรมกรรมกำหนด คู่กรรม
งากรรมก็พูดคู่กรรม คู่กรรมไม่ได้ฉายเขาไม่
ฉายไงใช่ไหม ผู้กรรมนะ ไม่ได้ฉาย
กับใครนะลิชชี่ป่ะ อ่า เขามีประ
ที่อะไรนะ หัวลำโพงหัวลำโพงฮะใช่
อ๋อย้อนกลับมาข่าวเนอะอันนี้เข้าข่าวแล้วเนอะ

จะหาที่อื่นจัดงานต่อไปอยากฝากบอกทุกคน

ที่อาคารมันไม่เปิดมันไม่โล่ง

ภัยสองคำนึงถึงความสะดวกของผู้มาใช้

เปิดโล่งแจ้งขนาดนั้นคุณชาติชาติ
ก็บอกว่าก็ความตั้งใจอะตั้งใจดีแหละแต่ถ้าสมมุติว่า
มันไปกระทบกับใครหรือว่าเออทำให้แบบ
สะดวกสบายยังไงก็ยอมรับฟังความคิดเห็น
แล้วก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วย นี่แหละค่ะนั่นแหละเขาก็ว่า
พยายามหาผลงานหนัง หนุ่มเคยเล่นไงเธอไอ้เรื่อง
วงจุ้ยนะฉันเห็นนะ พี่เคยเล่น
ฮวงจุ้ยมีอะไรอีกพี่เผื่อ
นั่นน่ะคือตัวตนเธอรู้ไหม
เลวดิ ไม่เคยดูเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร ฉันเพิ่งดู
ไม่แต่มดดำก็เล่นหลายเรื่องอะไรนะเพื่อน
เพื่อนกันเฉพาะวันหยุด ไม่ใช่
เล่นเฉพาะหนังผี ใช่ป่ะเรื่องนี้ หนังผี
มดดำเล่นแต่หนังผี อืม

เล่นกับออยธนากับใหม่ เพื่อนกันเฉพาะวันเสาร์
หมดแล้วเธอ หรือว่า
วะ เพื่อนกันจะ พอแล้วหนุ่มเราไม่
พาะวันพระ แล้วก็ มันผ่านมายี่สิบปีแล้ว

โหง พี่มดเล่นเป็นอะไรคะ ผลงาน เล่นเป็นเด็กแว้น
เป็นเด็กแว้น แล้วก็พาใหม่อะเข้าโรงแรม
เออพาไปเข้าโรงแรม หนุ่มจะพูด
แล้วคนไปหาดูกูอายเข้าใจป่ะ มีได้

เป็นแบบเด็กเอ้ยทำไมอะเฮ้ยทำไมวะ
เป็นคุณตัว ฉากสุดท้ายคือซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วโดนรถ เออ สุดท้าย ตัวเองอะ
เป็นผี แล้วไม่รู้ตัว เป็นผีแล้ว
รู้ตัวว่าตัวเองตายไปแล้ว อ๋อพี่มดเล่นเป็น
ปากปากก็แหกฉีกอย่างนี้

เป็นฟุ้งเล่นกับออยใช่ไหมออยธนา
แล้วก็เกาลักที่เกาหลีซอรี่สรังเฮโยเคยเล่น

ไกด์แต่วันนี้คือดังแล้วกู
เลิกได้แล้วไม่เล่นแล้ว เมื่อ

แต๋วแตกคือผลงานเปิดซิง อืม

กันเฉพาะวันพระเล่นเป็นฝูง
ต่อมาสองห้าห้าสามเล่นตายโหงชื่อชื่อชื่อ
ดำชุดดำแล้วความรักที่เกาหลี sorry.

ก็หอแต๋วแตกแหวกชิมิก็คือคนชื่อ
สวนสวาทนะคะ สวนสวาท อะไรนะอะไรนะ สวนส Club Friday อะ

สองไตโหงอะ เล่นเองสิหนุ่ม
ใครจะว่างอ๋อเมื่อก่อนมันเลือกไม่ได้
เพราะมันไม่ไม่ดังมันไม่มีเงินอ๋อวัน

คุณน่าเล่นนะภาคสองอะ หนุ่มเล่น

ริง Club Friday ฉันก็เป็นคนเล่น

ไม่ได้แล้วมันนานแล้วอะ Club Friday Celeb Story ตอนแย่งชิงป่ะคะ เอออะไร

ไม่ใช่ แต่แต่จำได้ว่าโพลิพลัส

เล่น เล่นนางเล่นเรื่องนึง นางเล่นเรื่องอะไร เล่นฉากเดียว เล่นฉากเดียวที่พี่เป็นแพนเค้ก เล่นเป็นแพนเค้ก
เป็นแพนเค้ก ที่เป็นที่เป็นแพนเค้กอ่า สมัยแพนเค้กนู้

บาทเหรอ คนเขาอยากรู้ อ๋อเหรอ

โผล่ในรายการซีรีส์ด้วยเจ้าหญิง
วุ่นวายอะ กับเจ้าชาย เนาะ

เป็นพิธีกรคู่กับคุณกริจ ช่องอะไรวะ
อยู่ในหนังซีรีส์เลยของเกาหลี นี่นี่นี่นี่
นี่อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ตอน
เป็นเด็กแว้น อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้น้องก็ส่ง
เข้ามา น้องน้อง ไอ้หนุ่ม

ใช่แล้วสุดท้ายก็คือไปตีไปตีเสร็จแล้วโดนรถ
เจาะวินโดได้ป่ะเจาะวินโดหน้าพี่มดตอนนี้ได้ป่ะ

ไม่นะ ไม่ตอนนี้ดี
หนูว่าตอนนี้ดูดีกว่า ใช่แต่ว่าผมมันต้องเปลี่ยนเป็นทรงนี้

ดูดิอ้าวเฮ้ยดับไปแล้ว หนุ่ม
ไอ้อ้วนร้อยเมียวางอยู่นี่
ว่าพี่มดตอนนี้ดูแบบดูดูไบรท์กว่า คือเธอกับเขารักของเรา อืม อืม

เนี่ยเขาก็ส่งมาให้หมดเลยเนี่ยในทวิตเตอร์
อยู่ข้างหลังนั่นแล้วมีไอ้เช้าแล้วก็
เหรอ นั่นมดดำเห็นไหม
กันเฉพาะวันพระ หนุ่ม ถ้าเธอไม่หยุด

เปิดเลยเปิดเปิดพี่มดไม่ อันนี้เขาส่งมาให้

ไม่พูดถึงเธอนี่กูแว้งมึง

ทุกวันทุกวันไอ้ผี

ต่ำเธอเดี๋ยวก่อนมึง

มึง มึง พี่หนุ่มที่สุดจริง
เอาอุ้ย อะไรเนี่ย เอาฟ้าพัก
มินิคูเปอร์มา เอาพักก่อนเดี๋ยว
ช่วงหน้ากลับมาครับ จะไปขุดดูทุกเรื่อง
ที่คุณมดดำ ตานี้ต้องชนะ
อายไลเนอร์มิสทีน ไม่สนใจอะไรเลย แอคนี้ชื่อ
ชอบพี่หนุ่มกัญชัยนะคะขออนุญาต
นะคะ ตาโถอันนี้ก็ยังซอฟต์เธอ

ณาอยู่ข้างล่าง อ่า อยู่ลูกมิ้น เฮ้ย แอน

พาพาเพลิน เกาหลีขนาดเนี้ยเชื่อกูนะคนเนี้ยแหละเด็ด น้องๆเออ อีโน สองคนรวมกันแล้วมีสามร้อยห้าสิบไปมั้ย
ต่ออีกสามร้อยห้าสิบว่ะ พอแล้ว
ช้อนสามเลย แฮมเบอร์เกอร์เลยนะพี่ เอา แซนด์วิชเว้ย เบาหน่อย เอาสิพี่อะ ไป จ้า ห้าร้อยไป กระเถิบเข้ามาหน่อยได้ไหมอะ เฮ้ยบายไม่พอแล้ว จำนั่นเลยนะมึงเออมึงอะคอยข้างล่างเลย เมื่อก่อน

ของแกมี่แบบทำไมเธอ
ใช่ป่ะคุณนายใหม่แบบว่าโอ้โห

ด้วยจริงๆก็มึงกล้า
บ้ามากูก็กล้าบ้าไปอีมด เออเออเออเออ เนี่ย เอ็นดู

เล่นละครเยอะขนาดนี้ โอ้โหไม่งั้นชีวิตจะ
เป็นละครอย่างนี้เหรอ โอ้ยอีหนุ่ม

ง ดูละครแล้วย้อนมองตัวเอง

ว่าอะไรเลยเนี่ยฮะ ไอ้บ้าจริง เอ้า
ไปดูข่าวข้าวขาหมูหน่อยร้อยห้าบาทได้ของมา

เอามาดูสิ เนี่ยร้อยห้าบาทจริงเหรอวะเนี่ย นี่เรื่อง
จริงเหรอ ได้แต่หนังด้วย แต่หมูสามชั้นตอนนี้สองร้อยห้าสิบนะ เนี่ยนะคือผู้ใช้

คือราคากล่องละหกสิบห้าบาทเน้น

ราคาสามสิบบาทก็รวมเป็นร้อยห้าบาทพอดีซึ่ง

ตนตรวจสอบดูก็พบว่าปริมาณถูกต้อง

ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปกติที่ร้านเนี่ยจะขายราคากล่องละ สี่สิบห้าถึง

ราคาข้าวขาหมูไปตามภาพเลยหนึ่งร้อยห้าบาทไม่รวมค่า

บาทด้วยนะ ส่วนตัวยังมองว่ามัน

สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติม อืม อืม

จริงเหรอวะนี่ร้อยห้าบาทเหรอ ถ้าสมมุติเมื่อกี้ที่เขาพูดอะตอนนี้คือ

หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ด เก้า สิบ หนังล้วน สิบที่
พิเศษไม่แต่ไม่รู้ไงว่าพิเศษเนี่ย

จ่ายเพิ่มอีกสามสิบบาทเป็นพิเศษทุกอย่างอีก

ชิ้นหนึ่งเหรอ มันก็เนอะ ปกติ

สิบบาทอะมันตรงตรงไหนที่เขาเพิ่มมา
ให้ อืมอืม เนี่ยนะ

ไม่ต้องพูด อีกหนึ่ง

แต่เหนื่อยขายดีเกินแต่เหนื่อยอะ

เราจะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเซ้งด่วนถูกขาย
ดีเว้ยเหนื่อยเว้ยคือเรื่องนี้นะฮะจริง
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ย

ผ่านมาจริงแล้วเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยว
เป็นรถเข็นเป็นเจ้าดังนะเขาบอกเป็น
เจ้าดังในจังหวัดระยองจริงจริงแล้วก็

การเนื่องจากขายดีเป็นเทน้ำ

ห้าสิบเก้าปีแล้วเขา
บอกว่าเขาเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวมายี่สิบปีแล้ว วัน

รอบแรกเนี่ยขายที่ซอย

เซ้งร้านดีกว่า ก็ต้องแจ้งลูกค้าไปว่าต้องการจะพักผ่อน
ขายดีแล้วเซ้งมันก็คือคำถามที่เกิดขึ้น

ที่รู้สึกทางไทยรัฐเนี่ยไปไปไปถ่ายเข้ามาช่วงข่าว
ดูฉันดูข่าวเที่ยงเออ

คือคนอื่นเวลารสรสชาติปรุงก๋วยเตี๋ยวอะต้องเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ

ซึ่งเขาก็บอกว่าหลังจากลูกค้าเห็นก็งงนะ
แล้วก็ลูกค้าถึงขนาดบอกว่าขายต่อเถอะ

เขาก็เลยแจ้งลูกค้าว่าขอเวลานอนบ้างเถอะ
แล้วจริงแล้วส่วนลูกค้าที่มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
พอเห็นป้ายก็ถามรายละเอียดว่า

แต่เขาจะสอนจนกว่าจะอร่อยให้แบบมือให้

พี่เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะคะดูคุณมดดังกว่าคุณหนุ่มทุกวันหัว
เราะให้ทุกครั้งขอบคุณนะคะที่สร้างความสุขให้ อืมขอบคุณค่ะ ครับผมหายเร็ว
เร็วนะสู้นะ เหมือนมีน้องอีกคนนึงอะเป็นผู้ป่วย ขึ้นไวค่ะ
ติดเตียงอยู่ที่เชียงใหม่เขาจะส่งมาทุกวันเลยอะแล้วเขาบอกเขาต้องดู
ตกเย็นพยาบาลเขาจะเปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเคหายเรื่องลับไป
กำลังใจให้นะครับ ค่ะ จริงๆแล้ว ตอนนี้คนที่ปลูกปาล์มอะ ถือว่า
รายได้ดีนะ เพราะปาล์มตอนเนี้ยถ้าสมมุติเขาบอกราคาปาล์มถ้าเทียบกับ ค่ะ
ยางอะค่ะถ้าราคาปาล์มขนาดเนี้ยเท่ากับยางประมาณกิโลละสองร้อยอืม
ตอนนี้ราคาปาล์มเรียกว่า ใช้ได้เลยแหละ เพราะพี่น้องที่ชาวสวนปาล์มถือว่าอยู่ดีเลยล่ะ ค่ะ ใช่แต่คนซื้อน้ำมันปาล์มอาจจะบอกว่าอยู่ยากเพราะว่าน้ำมันปาล์มราคามันขึ้น เจ็ดสิบเอ็ด
ใช่ราคา มันอยู่ที่ เจ็ดสิบ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขามีการติดตามการปรับระดับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมาต่อเนื่อง ก็คือไปดูเลยว่าไม่ให้มีการเอาเปรียบ ไม่ให้มีการขึ้นราคาเกินกว่าที่พี่จำได้ว่าเจ็ดสิบเอ็ดอืม ค้ากำไรเกินควรกับผู้บริโภคนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ
ตอนนี้มีการไปติดตามต้นทุนการผลิตปริมาณสต็อกสินค้าจะได้กำหนดราคาที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย ทำให้ตอนนี้สินค้าหลายชนิดชะลอการปรับเพิ่มราคาคุณจุรินทร์เขาบอกว่าเขาสั่งการเร่งรัดเรื่องการลดราคาน้ำมันปาล์มขวดด้วยเพราะว่าต้นทุนการผลิตมันปรับลดลง ทั้งร้านค้าปลีกขนาดใหญ่และห้างสรรพสินค้าตอนนี้ก็เลยมีการเริ่มทยอยปรับลดราคาน้ำมันปาล์มขวดกันแล้วนะคะ
จะไม่เกินเจ็ดสิบบาทก็คือลดลงประมาณ สี่ถึงห้า บาทเพราะต้นทุนมันลดลงก็จะเริ่มลดตั้งแต่สิบสี่กรกฎาคมก็คือวันนี้ ใช่ไหมคะวันนี้สิบสี่ ป่ะคะ อ่าวัน นี้ ใช่วันนี้เป็นต้นไปค่ะเพื่อให้ราคามาสะท้อนตามต้นทุนที่แท้จริง กรมการค้าภายในเองก็มีการรายงานผลการประชุมร่วมกับห้างสรรพสินค้าแวัน นี้สิบสี่ค่ะหนู เมื่อวาน สิบสามวันนี้สิบสี่ ล้วก็ห้างค้าปลีกนะคะเขาก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ได้ราคาเดียวกัน

มันก็จะระเหยเร็วก็คือมันจะหมดถังเร็ว
ดีเซลเนื่องจากรัฐบาลเขาตรึงราคาของเขาอยู่แล้วว่า
เขาจะไม่ให้เกินสามสิบห้าซึ่งอันนี้ของเราถูกกว่าทั่วโลก
เราถูกกว่าในประเทศอื่นเยอะเพราะว่ารัฐบาลตรึงเอาไว้
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เมื่อวานนี้คุณแพรรี่

เขามาหาจริงเอาน้ำพริกมาให้

นางก็แต่งหญิงแล้วแต่นางก็บอกว่าโอเคแล้วมันเป็นความสุขของนาง
นางบอกพ่อแม่ไม่ว่าหรอกแต่ป้าข้างบ้านเนี่ยว่ากูจังเลย
แต่ก็บอกอย่างนี้ จริง

ฉันก็ถามว่าดูหน่อยสิเธอเปิดเปิดเปิดเปิด

เมื่อก่อนเรียกไพวาน ตอนถอดจีวรมาใส่ชุดไทยอะไรของเธอ อย่ามาเทลหนูทิ้ง
คะเนี่ยตั้งใจเอามาให้คุณแม่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้เรียกกูคุณแม่ เมื่อก่อน
เมื่อก่อนฉันไหว้เธอ เดี๋ยวนี้มาเรียกกูคุณ แม่กู งง มาก เอา ตอนนี้ไหว้ไม่ได้เหรอคะก็ได้อยู่นะ นี่ นางเอาน้ำพริกมาให้น้ำพริกเราทำเอง เหรอ น้ำพริกน้ำพริกแซ่บๆต้องเหมาะกับคนแซ่บๆ เหมาะน้ำพริกเธอ พิเศษอย่างนี้
จ้าง เว้ยเธอหลอกด่าฉันน้ำพริกเธอหล่อนพิเศษไงยะ มันดีมากเลยแม่
เป็นมิตรกับฟัน ฟันไม่หักไงคะ กิน

ผสมค่ะแม่ ฝากค่ะ ฝากแม่นะ กินน้อยเป็นยาระบายค่ะ ถ้ากินมากเป็นยาถ่าย แล้วเป็นยาระบายอ่อนๆเหรอเธอ เออ ไอ้บ้าแล้วใครจะกล้ากิน
น้ำพริกเธอ อร่อยแม่เราไปลองเถอะ

เมื่อก่อนเราต้องไหว้

ไหว้สักพักนึงทำไมเธอเรียกฉันคุณแม่

ก็เลยตอนนี้เขากลับไปอยู่ที่จันทบุรี

ซึ่งที่จริงแล้วเขากลับไปครอบครัวของเขาอะ

พี่ลองกินวันนี้มันอร่อยเป็นน้ำพริกแล้วก็ดีใจ
นางที่แบบว่าคนอะก็สั่งน้ำพริกคือน้ำพริกเขาต้องทำสดสด

แล้วก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ถอดจีวอนมาใส่ชุดไทย
เขาบอกว่าเอาจริงมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง

โอเคไปดูคุณหมากปรินหน่อย นะฮะ
เขาบอกหมากตอนนี้คลั่งรักว่าที่เจ้าสาวสุดๆเลยนะฮะ

ขึ้นแท่นเป็นเจ้าบ่าวมาว่าที่เจ้าบ่าวนี่เห็นไหมล่ะ

คือก่อนหน้านี้ก็คือทั้งคู่เองก็ขอแต่งงานนะ
หมากขอแต่งงานนะครับแล้วก็แย้มถึงเลิกแต่งงาน
แต่ยังไม่ได้เลือกนะว่าจะเป็นวันไหน
ล่าสุดหมากก็ลงภาพคู่นะครับโดยมีการเอามือเนี่ย
ปิดหน้าสาวคิมพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าแฟนสวยครับ

แล้วก็ใส่หัวใจ เป็นอิโมจิสีแดงด้วย

อืม นี่

เขาบอกอาทิตย์หน้านะอย่าท้อสิ

ถ้าสมมุติเป็นสามสิบเจ็ดนี่เริ่มคิดถึงบอกไงสามสิบเจ็ดนี่เตรียมร้องไห้แล้วนะ
นี่มันจะใกล้วิกฤตแล้วป่ะคะ

เราเคยเล่าให้ฟังว่าถ้ามันเกินสามสิบหกปุ๊บ

มันกระโดดไปเกือบห้าสิบบาทอัน นั้นที่ สี่ สิบกว่า เกือบห้า สิบบาท อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าอืม สี่สิบสามอะจำไม่ผิดเออสี่สิบกว่าไม่ใช่ สี่สิบกว่าเนี่ย เออสี่สิบสาม
เท่ากับตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามสิบหกกว่า
ถ้ามันไปทะลุสามสิบเจ็ดเนี่ยน่าสนใจแล้วว่า
เศรษฐกิจจะเป็นยังไงมันทั้งการส่งออก
แล้วก็นำเข้าโดนหมดไง export import โดนหมดเลย

เพราะเขาบอกว่าให้ดูไว้หลายประเทศไง
อย่างเราตอนนี้เงินเฟ้อมันเกิดจากอะไร
ศรีลังกาเป็นยังไงให้ดูข่าว
ศรีลังกานี่หนัก พี่แจ๊คเฮียแจ๊ค ไปดูเต้าแจ็คสิ

เออแล้วยิ่งแบบแขกรับเชิญเป็นมิลลิเขาบอกปังนี่นี่
เขาจะมีซิงเกิลด้วยกันเหรอแองจี้ เท่มาก ปังสุดจริงๆเขาเคยเจอกันแล้วที่งานโคเชล่าป่ะนะ
ใช่ป่ะคะตอนที่มิลลิไปขึ้นโคเชล่าที่อเมริกา
ที่เฮียแจ๊คก็ไปคอมเมนต์ในไอจีของมิลลี
วันนี้มิลลิมีการโพสต์ภาพแล้วก็เขียน ข้อความนะบอกว่าเบอร์บู
อันนี้ภาษามิลลีก็ love you อะเนาะเบอร์บูแล้วก็ติดเบอร์บูพี่แจ๊ค
แฮชแท็ก มายเกมส์ ขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ
สำหรับช่วงเวลาที่พิเศษและน่าอัศจรรย์แบบนี้
จะไม่มีวันลืมเลยแล้วก็แฮชแท็กเมจิกแมนเบิร์บบูนะคะ
เหล่าแฟนคลับก็เลยมาแบบกดไลค์คอมเมนต์กันเพียบเลยนี่เห็นไหม
ขนาดแต่งตาเหมือนพี่แจ็คสันยังหล่อเลย
คือ แก๊ง แก๊งคนแบบแก๊งคนที่มันจะมีพวกเพจแกงศิลปินอะไรเงี้ยเขา ถ้าเป็นคนอื่นคือ ตายอะ
แต่เขาหล่อจริงจริงคือตาดำก็ทำอะไรเขาไม่ได้อะ
ตัวตัวเป็นเป็นเท่มากนะ ใช่ป่ะคะ
เออตัวจริงแบบโอ้หล่อมาก
ตอนที่พี่แจ๊คมาแล้วดีเจนุ้ยเป็นพิธีกรอะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตกับน้องแบมนี่ ปลายเดือนนี้
ใหม่ใหม่อะ แล้วอยู่ดีแจ็คสันหวังไปโผล่ไปเซอร์ไพรส์กลางไอจีของนุ้ย มาโผล่มาเซอร์ไพรส์

เมื่อก่อนที่ดาราอยู่บ้านแล้วก็จะไลฟ์กันอะนึกออกไลฟ์ไอจีอะแจ็คสันหวัง ไปไลฟ์กับนุ้ยตั้งแต่ตอนนั้นเลย คิดเหมือนกันเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

ทำบุญแบบนวัตกรรมใหม่
ทำบุญแบบใหม่นะครับนวัตกรรมใหม่ของการทำบุญนะ

เขาบอกไม่ใช่ทางอะไรอุ้ย

เดี๋ยวสายพานเหรอ สายพานสะพานบุญ ทำบุญสายพานเหรอ ก็คือเหมือน

จัดน่ะหนู วัดตาขันที่บ้านค่ายระยอง วันเข้าพรรษา

โควิดเองเนี่ยก็กำลังระบาดมาก

วัตขันก็เลยมีนวัตกรรมใหม่
รับสังขทานแบบใหม่แบบมีสายพานลำเลียงของไปเก็บรวมกันเอาไว้
โดยมีเด็กวัดเนี่ยมาเดินยก
ให้คนมาตามอ่าไม่ไม่ต้องมีเด็กวัดมาเดินยกยกไงให้มันมากความ
ให้ไหลเข้าไปเลย ก็ เก๋ดีค่ะ เก๋ดีนะ เออ นี่ โอ้ก็เก๋ เหมือนกับทุกวันนี้พรมน้ำมนต์แบบว่ามีเหมือนแบบแรงดันอะ ชูจุดจุดจุดจุดอย่างเงี้ยนะเห็นป่ะ ฉันเห็นอะไรหลวง พี่แจ้เหรอหรืออะไรนะที่เขาปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดเห็นไหมล่ะ ปืนฉีด รุนแรง อะ หลวงพี่แจ้ อะไรอะ

ฉีดน้ำมนต์อย่างนี้ไงเธอ อ๋อ

เดี๋ยวไปกินเวลาเขา
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม

เพิ่มเวลา